ไม่ต้องลุ้นแล้วค่ะสำหรับตั๊กกะแตนชนระดาค่ะ
เจ้าตัวออกมาประกาศบอกเลยว่าเหงาสุด
ทนความคิดถึงไม่ไหวแล้วจริงจริงค่ะเพราะด้วยที่ความที่เขาเนี่ย

พอช่วงนี้เนี่ยมันไม่มีงานให้ออกไปร้องเพลงข้างนอก
คิดถึงค่ะคิดถึงทั้งการร้องเพลง
คิดถึงทั้งแฟนคลับด้วยช่วงนี้เนี่ยก็เลยต้องอยู่ที่บ้านไปก่อน
อยู่บ้านจะทำอะไรก็หาวิธีคลายเหงาคลายเครียดค่ะ
แถมยังต้องให้มีรายได้เข้ามาด้วยนะคะเขาก็เลยทำนี่เลยค่ะ
น้ำพริกเผาน้ำปลาร้าก็ทำ
ภายใต้แบรนด์นี้เลยค่ะแตนชลดาซึ่งพอทำออกมาแล้วขายก็แล้วมันก็ยังไม่หายเหงายังไม่หายเครียด
เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยความที่มีเลือดศิลปินอยู่ในหัวใจนะคะ
ให้พักไปนานนานมันทนไม่ไหวจริงๆค่ะงานนี้นะ
เธอก็เลยออกมา เตรียมปล่อยซิงเกิ้ลใหม่แล้วด้วย ยังอืด อยู่ไหมจ๊ะ
เรียกว่าฝ่าวิกฤตโควิดกันไปเลยค่ะ
โดยเธอนะคะยัง ได้ปล่อยเสียง เพลงออ เดิร์ ฟให้แฟนคลับได้ฟังผ่าน ไอ จี กันด้วยอันนี้ คีย์คีย์ คีย์แผ่นเลยใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเราไปฟังกันสักหน่อยค่ะ เสียงเขาโห่ได้ฟัง
วังเวง แวว สิ้นหวังแล้วรักเรา จึงเศร้า
ขันหมากเขาแห่มา น้ำตานองเออ ข่าว
ว่าไงต่อ โอ้โหสีเฮียงไปไม่ถูกเลยนะคะ ฟังแค่นี้บอกเลยว่า ขนลุกมากๆเลย ค่ะ
รับรองว่าเดี๋ยวรอต้นฉบับนะต้นฉบับมาเต็มเมื่อไหร่
รับรองยอดวิวยอดไลค์ต้องมารัวๆแน่นอนค่ะ
แต่วันนี้นะคะเป็นบันเทิงไทยรัฐทั้งทีไม่ได้มีแค่เสียงร้องเพลงมาฝากนะคะ
เรายังมีคลิปจากลูกทุ่งสาวนะคะมาการันตีอีกว่าเร็วๆนี้แฟนๆได้ฟังกันอย่างแน่นอน
เดี๋ยวไปฟังเสียงของพี่ตั๊กกะแตนกันหน่อยค่ะ
ก็ส่งข่าวถึงแฟนเพลงของตั๊กแตนทุกคนนะคะ
เร็วๆนี้นะคะจะได้พบกับผลงานเพลงจากตั๊กแตนชลดาที่นำเพลงของแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะ
นำมาร้องใหม่ซึ่งมีห้าบทเพลงเลยทีเดียวนะคะ
ยังไงฝากติดตามเร็วๆนี้ได้ฟังกันแน่นอนค่ะ โอ้โห คนมันคิดถึงไมค์คิดถึงเวทีนะคุณผู้ชม ก็ติดตามพี่แตนผ่านออนไลน์ไปก่อนแล้วก็อุดหนุนปลาลงปลาร้า ค่ะ